พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อันนี้โหดเหมือนกันนะคือรุ่นน้องโมโหเพื่อนรุ่นพี่
อ้างว่าไปด่าบุพการี กระทืบเลยค่ะ อ่า
แล้วกระทืบรุนแรงถึงขั้นที่เขาหลอดลมขาดอะโอ้โห
ตายคาเท้าอะอย่างนั้นเลยดีกว่า อ่า
เนี่ยค่ะซึ่งมีคนเห็นเหตุการณ์เขาก็มาดูนะคะ
แล้วก็ยกคนที่ถูกกระทืบเนี่ยนะวางเอาไว้
แล้วคนที่กระทืบเขานึกว่าเขาไม่ตาย
ไปส่งที่สนามเปตองหน่อยไปเล่นเปตองต่อนะ
ไม่สนใจว่าเขาตายหรือไม่ตาย
ทืบเขาขนาดนั้นน่ะช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่าพบผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหมู่ห้า
บ้านระหารใหญ่อำเภอบ้านลาดก็ประสานแพทย์เวร
โรงพยาบาลบ้านลาดเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชยะ
ธรรมสถานเข้าไปตรวจสอบนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมนึก
ขาวผ่องอายุห้าสิบห้าปีค่ะสภาพนี่คือตัวแข็งแล้วนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่บนเตียงไม้ใต้ถุนบ้านสภาพศพเนี่ยมีแผลที่หน้า
และหลอดลมขาดตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าชั่วโมงตำรวจก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านสองคน
พบศพนายสมนึกนะคะเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า
ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันนะแต่มีนายสุวรรณฉิมสัญชาติอายุสามสิบเก้าปี
เพื่อนบ้านคนนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ นายสุวรรณก็เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุชื่อว่าในเต้ย
ไม่รู้นามสกุลจริงค่ะก่อนเกิดเหตุคือช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ของคืนวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาก็คือสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายสุวรรณขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับคนทะเลาะกัน
เสียงดังออกมาจากบ้านของผู้ตายค่ะนายสุวรรณก็เลยขี่รถเข้าไปดู
เห็นผู้ตายนอนอยู่กับพื้นแล้วนะคะเลือดออกเต็มหน้าหายใจรวยริน
แล้วในเต้ยก็ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็เห็นด้วยว่าที่เท้าของในเต้ยเลือดเต็มเลยอะค่ะ
โอ้โห นายสุวรรณก็เลยถาม ในเต้ยบอกว่าก็เนี่ยผู้ตายอะ
ไปด่าบุพการีเขาด่าแรงเลยก็เลยโมโหเอาเท้าเตะแล้วกระทืบไปหลายครั้ง
ตัวนายสุวรรณที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเจอเนี่ยนะก็เลยยกร่างผู้ตายไปนอนบนเตียงไม้

ล่าสุดนะคะตำรวจสพบ้านลาดควบคุมตัวในเต้ยได้แล้วนะคะ
ไปจับได้ที่บ้านในพื้นที่บ้านระหันใหญ่หมู่สอง
ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผู้ตายอะค่ะพอสอบสวนแล้วเนี่ยใน
ให้การว่าไม่ได้จะเอาให้ถึงตายไม่รู้ว่านายสมนึกเพื่อนรุ่นพี่คนนี้จะตาย
เนี่ยแต่กระทืบเพราะซะหลอดลมขาดคือมันต้องแรงมากนะ
คือเลือดติดเต็มเท้าตัวเองอะ ใช่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ ปัญหาก็คือทั้งคนที่ผ่านมาเห็นกับคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เห็นเขาหนักขนาดนี้คือนอนจมกองเลือดอะ ไม่มีใครพาไปโรงพยาบาลเลย
แทนที่จะพาเขาไปโรงพยาบาลพาในเต้ยไปเล่นเปตองต่ออย่างนี้
ก็คงคิดว่าอ่าก็ปล่อยนอนไว้อย่างเงี้เดี๋ยวก็คงหายเองละมั้งปรากฏเขาตายนะฮะ ใช่